จากเหตุการณ์ที่มีพลทหารเกณฑ์ในสังกัดของทหารเรือ

แล้วก็มีแฟนสาวซ้อนท้ายไปก่อเหตุกราดยิงในพื้นที่ตัวเมืองชัยภูมิ

ก็คือคืนวันที่สิบหกและสิบเจ็ดสิงหาคม
จับตัวได้แล้วตอนแรกหนีไปสุดท้ายจับได้
แล้วก็สารภาพอ้างว่าเขาถูกทำร้ายก่อน

แต่ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ทีนี้ทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปเรียบร้อยอยู่ระหว่างขั้นตอนการดำเนินคดี
คนเจ็บเนี่ยค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เขาลำบากมาก
หมอนัดอีกรอบหนึ่งไม่มีสตังค์ที่จะเดินทางไปหาหมอด้วยซ้ำ
รอบแรกที่เข้าโรงพยาบาลต้องผ่าตัดเอากระสุนออกเนี่ยนะ
แม่ต้องไปยืมเงินเจ้านายไปจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะตำรวจจับได้นายอภิชัยใจกล้าอายุยี่สิบสองปีคนก่อเหตุนะคะ
เป็นพลทหารเกณฑ์ในสังกัดของทหารเรือ
หีบจังหวัดชนบุรีตำรวจนำหมายสารไปขอควบคุมตัวจากค่ายทหารเลย
วานนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนายอภิชัย
คนก่อเหตุเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนก่อเหตุเองคืนแรกเนี่ยก็คือเขาไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองชายภูมิ ไปกับแฟนสาว แล้วก็มีเรื่องทะเลาะ
มีแฟนสาวซ้อนท้ายแต่ว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยาน
ยนต์มาก่อกวนก็เลยยิงเพื่อป้องกันตัวและเพื่อข่มขู่เท่านั้น
กลุ่มวัยรุ่นที่ขับรถตามหลังมาเขายืนยันว่าเขาแค่ยิงขู่
ไม่ได้ตั้งใจจะให้โดนใคร ไม่ได้มีเจตนายิงใส่ร้านแอร์ด้วยซ้ำ
แต่มันพลาดไปโดนอันนี้คืนแรกที่เขาก่อเหตุยิง
ส่วนคืนที่สองก็คือสิบเจ็ดย่างเข้าสิบแปดสิงหาคมที่ตลาดเลิศนิมิตร
เขาบอกว่าเขาถูกวัยรุ่นโยนขวดใส่ก็เลยยิงป้องกันตัวเหมือนกัน
แต่ครั้งนี้กระสุนไปโดนนายพิชิตจำพันธ์อายุยี่สิบห้าปีกระสุนเข้าที่ขา
แล้วก็มีเยาวชนหญิงโดนลูกหลงเข้าที่ขาบาดเจ็บเล็กน้อยไปอีกหนึ่งคน
จะไปส่งน้องผู้หญิง แล้วทำไมถึงไปยิงเขา มีวัยรุ่นขี่รถตามมาจะมาทำร้ายครับ
จะมาทำร้าย มีเรื่องกันมาก่อนไหม ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันเลย ไม่มีครับ
ครับ อยู่ดีๆเขาก็มาตาม ครับ มาตามแล้วเราก็ยิงเลย ยิงขู่เฉยๆครับ ยิงขู่ ครับ ยิงของเรา อ่าแล้วที่ว่า

รับสารภาพในจุดเกิดเหตุทั้งหมดนะคะก็คุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีสามข้อหาหนักค่ะหนึ่งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะสองพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะและไม่มีเหตุอันควรสามมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปทีนี้ค่ะในส่วนของคนเจ็บ นายพิชิตจำพันธ์เขาถูกลุกหลงถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายบ
และที่น่องอีกหนึ่งนัด ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนเจ็บนะคะเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วไปพักฟื้นอยู่ที่บ้าน สามารถผ่าตัดนำกระสุนออกมาได้แค่นัดเดียวค่ะยังเหลืออีกนัดหนึ่งที่ใต้สะโพกคุณหมอนัดไปเอ็กซเรย์อีกครั้งสี่กันยายนนี้นายพิชิตบอกว่าไม่รู้จักกับคนก่อเหตุเลยและที่สำคัญตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือค่ารักษาพยา

จำพันธ์พ่อของนายพิชิตบอกว่าอยากจะให้คนก่อเหตุรับผิดชอบหน่อยค่ะโดยเฉพาะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวสี่กันยายนหมอนัดอีกครั้งหนึ่งยังไม่รู้จะไปหาหมอยังไงเลยอะค่ะเงินไม่มีไม่มีแม้กระทั่งค่ารถไม่รู้จะไปหยิบยืมใครอีกค่ะ
ไปดูที่ล่ะผู้ร้ายอยู่ในห้องขังเราไปดู อืม บอกแฟนผม
ขึ้นอยู่ว่าผมจะจะไป พึ่งหน่วย
พ่ออยากจะฝากไปยังหน่วยงานให้เข้ามาดูแลยังไงครับตอนนี้
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เขานี่ไปติดตามเรื่องคดีความ
ไปติดตามเรื่องคนร้ายที่มาที่ยิงลูกผม
ให้ไปติดตามเรื่องมาคุยมาเจรจากัน

ขอให้เสียค่าทำขวัญค่าสินใหม่ให้ผมด้วย
มันเจ็บมันเสียความรู้สึกลูกชายผมก็มีคนเดียว
โรงเรียนที่ทำงานน่ะแม่ก็ทำงานในเมืองน่ะ
ส่วนแม่ของนายพิชิตเนี่ยต้องไปทำงานในเมืองนะครับ
ตอนนี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหไม่มีรายได้เลยอะไม่มีเงินเลยครับ
ที่สำคัญเนี่ยยืมเงินเจ้านายมาจ่ายค่ารักษารอบแรกไป
จำเป็นต้องไปหาทำเพิ่มด้วย
จึงได้ให้แต่พ่อช่วยดูแลลูกไปก่อนคุณพ่อก็

นายพิชิตเองก็อยากจะหายเป็นปกติเร็วนะฮะ
จะได้ไปทำงานหาเงินหารายได้จุนเจือครอบครัวเหมือนเดิม

เพราะว่ากระสุนนั้นยังฝังอยู่ข้างในอีกหนึ่งนัด
ต้องรอให้คุณหมอเอาออกมาให้ได้ก่อนนะครับ
ก็อยากจะให้หายด้วยเร็ววันนะครับ